บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตองวันนี้ผมยาวพันกันสุดฤทธิ์
เออวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมล่วงหน้าก่อนเพราะว่าดิฉันยังไม่หายหวัดดี

แต่ว่ามาเริ่มที่ประเด็นข่าวแรก
ฉันไม่อยากให้ตกหล่นเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับเรื่องนี้
คือมันดราม่าจริงแล้วก็มันค่อนข้างรุน

มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวของคุณกิฟต์

คือก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบไปแล้วว่าเธอไม่ค่อยปลื้ม
แฟนน้องสาวก็คืออดีตเพื่อนของเธอคุณพอสรัน
และพักหลังมานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ความหวานของคุณพอร์ตกับน้องสาวเธอทวีคูณมากยิ่งขึ้น

แต่ว่าฝั่งคุณพอชเองเนี่ยบอกว่าเหมือนจะไม่มีอะไร

เพราะว่าคุณพอร์ตบอกว่าไปเจอแม่ฝั่งผู้หญิงมาแล้ว

แต่ว่าทางคุณกิฟต์ยังยืนยันนะคะต้องบอกเลยว่า
ตอบแบบชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นค่ะ

ฝั่งเป็นลูกเขยไหมคะ

กินข้าว ครอบครัวล่าสุดที่เขาให้สัมภาษณ์คือแม่

แม่บอกว่าเปล่าไม่ได้ชวนไปเขาขอไป อ่า
พอร์ตบอกเป็นไงไปกินข้าวกับแม่วันแม่

กิฟตราพดานะคะให้สัมภาษณ์ซัดกับพอสลัน

อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
ที่คุณพอร์ตบอกว่าเคยไปพบหน้าคุณแม่ของเธอช่วงวันแม่
แต่โดยยืนยันว่าการเจอหน้าครั้งนั้น
ไม่ได้เป็นความต้องการของครอบครัวเธอ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายพอสเนี่ยเสนอตัวไปขอ

แล้วก็ถึงทีที่พระเอกร่วมค่ายวิกหมอชิด
จะพยายามสักเท่าไหร่เพื่อมาพบครอบครัว

น้องสาวของเธอผ่านโซเชียลมีเดียมากกว่าที่ผ่านมา

พยายามให้ดูบริสุทธิ์ใจว่าเนี่ยตั้งใจจะคบน้องเกรสจริงนะ
ไม่ได้จะมาหลอกหรือไม่ได้จะทำอะไรที่ไม่ดี
แต่ว่ากิฟต์บอกเลยว่าไม่สนใจความรักระหว่างคนทั้งคู่
เพราะเธอเคยพูดเอาไว้แบบชัดเจนแล้วนะว่าตัดขาด

ไม่นับญาติน้องสาวในไส้ของเธอไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่พูดคุยค่ะไม่นับญาติค่ะ
ก็ไม่ได้ติดตามข่าวแล้วก็ไม่ได้ติดตามไอจีด้วย
ก็อาจจะทราบบ้างแต่เวลามีเพื่อนมาบอก
กี้เป็นคนที่ตอนช่วงที่รักใครเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติหรือว่าเพื่อนรักมากนะ
พอถึงเวลาที่กิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บทิ้ง

ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ก็ สิ่งที่เขาทำก็ค่อนข้างรุนแรงกับสภาพเขาเรียกอะไรสภาพจิตใจความรู้สึกหนูเหมือนกันนะคะหนูเป็นคนให้โอกาสคนแต่หนูเคยให้แล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเพียงพอกับการที่จะให้โอกาสใครก็ตาม ตัดพี่ตัดน้องเขาเลย ถ้ามาเกี่ยวดองเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเราจะรับได้ไหม ก็มันไม่ต้องเจอกันก็ได้นี่คะ คือเอาจ
คือเดือดมากจริงแล้วคือเป็นปัญหาระหว่างพี่น้องที่คุณกิ๊บ
ก็ยืนยันเลยว่าฉันตัดฉันไม่ นับ ญาติรวมไปถึง ตัด แล้ว

เขาเปลี่ยนนามสกุลแต่เขาบอกว่าจริงไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าไม่นับญาติกันแล้วนะ
เปลี่ยนเฉยเพราะว่าเชื่อเรื่องดวงเท่านั้นเองรวมถึงชื่อเธอด้วยนะคะ
แต่ไม่นับญาติก็คือไม่นับญาติแล้วตัด

อยากให้เป็นถึงขนาดนี้เลยนะแต่ก็พอเข้าใจในเรื่องในราวที่ผ่านมาว่าเออ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีปัญหากับคุณพอชในเรื่องของกิ๊กก๊กกิ๊กกักเอาว่ากันไป
คุณกิฟต์เป็นพี่สาวเตือนน้องด้วยความหวังดี
แต่ท้ายที่สุดแล้วน้องไม่เชื่อและน้องก็กลับมาคบกันอีก
แต่ดิฉันว่าจริงพี่น้องกันค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะ
อยากให้ทั้งสองคนกลับมาคุยกันด้วยดี
หรือว่าคุณกิฟต์เองอาจจะผ่านโมเมนต์พูดดีมาแล้วไงคุณ

เธอดื้อก็ชีวิตเธอกับชีวิตใครชีวิตมันก็แล้วกัน

ส่งกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ